เรามาดูเรื่องของบรรยากาศอากาศต่างในกรุงเทพมหานคร
ตอนนี้ค่าฝุ่นละอองก็ยังคงเกินมาตรฐานหลายพื้นที่

แก้ไขปัญหาในเบื้องต้นก่อนก็คือการฉีดน้ำ
เพื่อที่จะลดค่าฝุ่นละอองนะคะ
โดยเริ่มตั้งแต่เมื่อคืนนี้เวลาห้าทุ่ม
ทางกรุงเทพมหานครและกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ค่ะ
ระดมกำลังรถฉีดน้ำกว่าสิบคันค่ะ
ร่วมกันทำความสะอาดพื้นผิวบาดวิถี
และฉีดน้ำแรงดันสูงขึ้นไปในอากาศ
เพื่อลดมลพิษและฝุ่นละอองในอากาศ
ที่บริเวณอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เริ่มจากฝั่งเกาะพญาไทยแล้วก็บริเวณโดยรอบนะคะ
โดยนางสุวรรณาจุงรุ่งเรืองรองประหลัดกรุงเทพมหานครบอกว่า
จากปัญหาที่กรุงเทพมหานครมีค่าฝุ่นละอองในอากาศเกินมาตรฐานหลายจุด
รัฐบาลก็สั่งการให้กรุงเทพมหานครและทหาร
เข้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหาค่ะ
โดยได้ฉีดน้ำเพิ่มความชื้นในอากาศแก้ปัญหาฝุ่นละอองให้เบาบางลงนะคะ
ทั้งนี้นะคะการฉีดพ่นน้ำการทำความสะอาดพื้นผิวถนนและบาดวิถี
ก็จะเริ่มดำเนินการอย่างต่อเนื่องคือเริ่มตั้งแต่เมื่อคืนนี้
พื้นที่ปฐุมวันถนนพระรามสี่ถนนราชดำริสิบแปดกุมภาพันธ์
ถนนสรรพาวุธถนนสุขุมวิทบางส่วนในพื้นที่เขตบางนานะคะ
ก็เป็นการแก้ไขปัญหาเพื่อให้ค่าฝุ่นละอองเบาบางลง
แล้วก็ถือว่าอำนวยความสะดวกให้ประชาชน
ที่สำคัญจะทำตอนกลางคืนเพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนนะคะ